เมื่อวานสีรุ้งเต็มไปหมดนะครับ นะครับและที่สำคัญคือ
สีสันเต็มเลยสายตาพุ่งเป้าไปที่คุณพิธา
คุณพิธาเนี่ยบอกว่างานนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เดือนนี้นะ นะครับไม่ใช่แค่เดือนนี้ แต่เราจะบอกโลกให้รู้ บอกโลกให้รู้นะ ค่ะ
ถึงคุณค่าของความรักและความเท่าเทียมกันครับ
นี่ครับไฮไลท์ของกิจกรรมนี้คุณผู้ชมครับคือขบวนพาเหรดธงสีรุ้งนะครับ
ยาวกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมตร ที่เริ่มเดินขบวนกันตั้งแต่บริเวณแยกปทุมวันนะครับ
ถนนพระรามหนึ่งฝั่งสยามพิวัตรนะครับผ่านศูนย์การค้าสยามไปจนถึง แยกราชประสงค์นะครับ
บริเวณลานเซ็นทรัลเวิลด์ในงานนี้มีคนการเมืองนะครับมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
พรรคก้าวไกลก็แน่นอนนำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรค
นางสาวสิริกัญญาตันสกุลแล้วก็คุณช่อพันนิกานะครับ
แล้วก็ไปกับทีมว่าที่สสนี่เดินอยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ
ด้านพรรคเพื่อไทยนำทีมโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับ
คุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักแล้วก็รวมไปถึงคุณณัฐวุฒิใสเกลือนะครับ
ที่มากับขบวนรถซึ่งคุณอุ้งอิงก็นะครับยืนเต้นอยู่บนรถไปแบบนี้ตลอดทางเลย ค่ะ
นายพิธาพูดบนเวทีบอกถึงกิจกรรมครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาไปทั่วโลก
ว่าประเทศไทยนะครับอยู่ระหว่างการขับเคลื่อนด้วยความรัก
ไม่ใช่ความลวงนะครับและความหลากหลายคือจุดแข็งของประเทศ
ไม่ใช่จุดอ่อนนะครับยืนยันว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยนะครับ
รวมถึงอีกหกพักที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลจะเร่งผลักดันกฎหมาย
กฎหมายสมรสเท่าเทียมให้เสร็จให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยวันครับ
ความรักก็คือความรัก และความรักต้องชนะ และ
เมื่อผม กับคุณอุ๊งอิ๊ง พรรคเพื่อไทย
กับอีกหกพรรคที่เหลือ เราจะตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่
สมรสเท่าเทียมผ่านแน่นอน
และเมื่อวันนั้นที่ผมกับคุณอุ๊งอิ๊งร่วมมือกันเมื่อไหร่
พอกันทีครับ กับคนที่รักในอาชีพของตัวเอง
แต่ไม่สามารถทำงานได้ตั้งรัฐบาลได้

มื่อไหร่ เอาขึ้นวาระประชุมครม.
เอาเข้าประชุมสภา
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะราบรื่นแค่ไหน
แต่ผมขอสัญญากับทุกคนในที่นี่ครับ
ว่ามันจะคุ้มค่าแน่นอน

นี่คือนโยบาย นะครับ
คือคุณพิธาก็ติดการปลาใสแล้วล่ะ
นะครับเพราะปลาใสมาโอ้โหเดือนเต็มอะ
เราพร้อมสนับสนุนการสมรสเท่าเทียม
ไปให้ถึงฝั่งทำให้ประเทศไทยมีอิสระ
มีเสรีภาพไม่ใช่อันนี้คุณคุณแพทองทานแล้ว
มีเสรีภาพนะครับกับทุกคนทุกเพศทุกวัยไปด้วยกันครับนะครับ
ยี่สิบสาม ครับ ใช่ค่ะแหมเห็นบรรยากาศเห็นสีสันในงานแล้ว

ดูเสื้อหน่อยไหม เสื้อเนี่ยมันกลายมาเป็นประเด็นเหมือนกัน อ่า
คือคนก็ไปถามว่าแบบเฮ้ยไปส่องดูหน่อยซิไป
ใส่ของอะไรคุณอุ้งอิงใส่ของอะไร

นี่สีแบบเป็นสีรุ้งแบบนี้
เข้าไปดูในเว็บไซต์คือเป็นเชิดผ้าไหมพิมพ์ลายค่ะ
เป็นผ้าไหมผ้าไหมร้อยเปอร์เซ็นต์นะแขนยาวกระดุมหน้า
คือมันจะเข้ารูปนิดนึงเพราะอะไรรู้ไหม
เสื้อนี้จริงคือเป็นเสื้อผู้หญิงนะ
เข้าไปดูในเว็บ Paul Smith เลยก็มีตั้งแต่ไซส์แบบ สามสิบแปดถึงสี่สิบหกอะค่ะ
คุณพิธาเนี่ยก็สามารถใส่ได้นี่ราคาค่ะราคา
แล้วอืมคือเขาบอกว่าตอนนี้กลายเป็น rare item ไปแล้วนะ อ๋อนี่ไง
หลายคนจะแบบไปตามหาใส่เสื้อพอลสมิธแบบคุณพิธา

คุณอุ้งอิ๊งล่ะคุณอุ้งอิ๊งมีความวิบวับวิบวับหน่อยนะคะ
คุณอุ้งอิ๊งเนี่ยเป็นเชิดดำ
แล้วก็ลายเป็นเหมือนเกล็ดปลาเมทัลลิกเหลือบๆรุ้งๆแบบนี้
ราคาอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นราคาลด สามสิบ
เหลือเท่าไหร่ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบหก บาท
ราคาเต็มอะราคาเต็มอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพัน

เป็นเชิดผ้าไหมเนื้อบางแล้วก็ระบายอากาศได้ดี
อันนี้เอามาให้ดูนะคะว่าแต่ละคนใส่เสื้ออะไรกันนะคะ ครับ
โอ้โหต้องมาเช็คเสื้อพี่เบิร์ตนะ
เสื้อนี่คาเมล กางเกงนี่ขโมยมา เออ
คุณผู้ชมยังมีอีกสีสันน่าจะงานแบงคอกไพรด์ครับ
เพราะว่ามีจังหวะที่คุณพิธาเนี่ย
แกก็ขึ้นพูดแหมจะใช้คำว่าปราศัยก็ไม่ได้

แล้วจังหวะนั้นมันมีช่วงที่ไมค์อะไมค์ติดติด
ดับติดติดดับแต่ก็ได้ใจด้อมส้มด้วยฮะ

ค่ะ ว่าไงครับกรุงเทพมหานคร
ประเทศของเรา ขับเคลื่อนด้วยความรัก
ไม่ใช่ความกลัว
ความหลากหลาย

จุดแค่นี้
ไม่ใช่จุดอ่อน
และเมื่อผมกับคุณอุ๊งอิ๊ง
กับอีกหกพรรคที่เหลือ
เราจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่

รวมถึงการรับรอง
เปลี่ยนไมค์ก่อนครับ รัก
แกก็ไปของแกได้ มีมีทุกรส มีทุกรสนะ

ออกนอกเรื่องที่ปราศัยหลักไปนิดเดียวครับ ก็กลับมาว่าไมค์ตัวนี้จะใช้ได้แล้วครับ ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของงานครับบางคนบอกความรู้สึกเหมือนพี่ชายยืนพูดก็คือคุณพิธา
และมีน้องสาวก็คือคุณอุ้งอิ๊งคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ
เอาจริงเราก็เห็นหลาย ๆ องค์กรนี่แหละ ก็จะเริ่มแบบมีการออกมาแสดงออกมากขึ้น
อย่างไทยรัฐของเราเองเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นในโซเชียลเปลี่ยนโลโก้หมดเลยนะใช่ไหมเป็นแบบสีรุ้ง
แล้วนี่ค่ะคือตึกที่เราอ่านข่าวกันอยู่ เป็นไฟสีรุ้งแบบนี้เผื่อใครนะ อยากจะมาถ่ายรูปนี่มาถ่ายได้ตรงสะพานลอยตรงข้ามตึกนะ
มาถ่ายตรงตึกแบบนี้ก็ได้ค่ะเราจะเปิดไฟเนี่ยสัปดาห์นี้จนถึงสิ้นเดือนจะเปิดไฟจันทร์พุธศุกร์ ครับ
วันนี้เนี่ยมาถ่ายได้เลยตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่ง ถึงประมาณช่วงสักสองทุ่มนะ คะนี่บรรยากาศมาตอนเย็นอาจจะเห็นไม่ชัดต้องแบบฟ้ามืดนะพี่ เบิร์ตจบข่าวเย็นแล้วอยู่ต่อรออีกหน่อย อืมเนี่ย เออ
ขึ้นไปสะพานลอยแล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะแล้วก็ยังไงใครที่มาถ่ายรูปก็ใส่แฮสแท็กไทยรัฐทีวีแล้วก็แบงคอกพราย๒๐๒๓สักหน่อยนะครับค่ะ